อาหารเช้าพร้อมแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะหนาวแบบนี้หาเมนูคลายหนาวกันหน่อยดีกว่านะคะ
รุนสวัสดิรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานสภาพอากาศยามเช้ากันแล้วนะคะ
แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงสภาพอากาศโดยรวมเนี่ยเชื่อว่าหลายคนตอนนี้โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องทางตอนเหนือของประเทศไทย
อาจจะตกอกตกใจกับเหตุแผ่นดินไหวที่สปปลาวนะคะที่มีความแรง ห้าจุดเก้า ขณะเดียวกันนะคะก็มีผลกระทบนะคะ
คือรู้สึกสั่นไหวถึงประเทศไทยในบางจังหวัดเช่นน่านแพร่เชียงใหม่พะเยาหรือว่าจังหวัดในแถบภาคอีสานเช่นเลย
อย่างต่อเนื่องของกรมอุตุนิยมวิทยาด้วย
ขณะที่สภาพอากาศเราตรวจสอบทุกวันนะคะคุณผู้ชมมาดูอุณหภูมิเช้านี้จากโมเดลจำลองอากาศของเรา
สภาพอากาศวันนี้อุณหภูมิจะลดต่ำลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสโดยเฉพาะแถบตอนบนของประเทศนะคะ
คือภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนช่วงของตอนกลางวันตอนบ่ายมาแล้วเนี่ยอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
ขณะที่มีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะคะก็เริ่มแผ่ลงมาปกคลุม
ก็ยังคงทำให้บริเวณตอนบนมีอากาศเย็น
ขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณภาคใต้
ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักอยู่อย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะคะ
ภาพรวมแล้วตอนบนของประเทศอุณหภูมิลดลงอากาศจะเย็นและก็มีลมแรงในตอนเช้า
ส่วนพ่อแม่พี่น้องทางตอนกลางของประเทศภาคกลางภาคตะวันออก
รู้สึกได้ถึงอากาศร้อนหรือว่ามีความรู้สึกอุ่นขึ้นมาหน่อย

ส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย
มีโอกาสเกิดฝนถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แล้วก็ตกหนักบางแห่งคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
โดยเฉพาะแถบจังหวัดนครราชศรีนครศรีธรรมราชลงไป
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นตอนเช้ามีลมแรง
แล้วก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องแดดในช่วงกลางวันด้วย
เพราะว่าถ้าแดดหน้าหนาวนี่มันจะแบบแดดจัดแสบผิวเลยนะคะ
สิ่งหนึ่งที่จะดูแลรักษาสุขภาพคือเรื่องของอาหารการกินทานให้ครบห้าหมู่
ให้ครบสารอาหารแล้วก็เลือกรับประทานสมุนไพร
หรือว่าอาหารที่มีฤทธิ์ร้อนก็ช่วยทำให้เกิดอุณหภูมิในร่างกายมากขึ้น

ฉันไปเตรียมพร้อมรับแขกก่อนนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ